เกิดขึ้นบนถนนในบ้านเราครับคุณผู้ชม

เจอรถอีกคันหนึ่งขับมาเฮ้ยเหมือนขับจี้ท้าย

ลงมาคุยมาขอโทษเหรอไม่ใช่ครับ
โยนหิน แล้วก็เหมือนกับมีการพูดจาข่มขู่ อุ้ย

กับรถนะครับ
จี้เกินไปนะฮะ
ปืน

พี่พอดีมีคนกวนอ่า ทหารครับ ทหาร

ทำไม พี่เป็นไร พี่เป็นไรพี่เป็นไร

คนขับเดินลงมาใส่เสื้อลายพรางด้วยนะครับ
แล้วคนในรถเนี่ยเขาบอกว่าทหารทหาร

ครับข้ามฝั่งมาเสร็จปั๊บเอานี่
ทุบมาที่กระจกฮะเคาะ แรงมากหลังจากนั้นพยายามเปิดครับค่ะ อุ๊ย

คนในรถเองก็ตกใจเขาถ่ายมือถือเอาไว้

ก็จะมีการหลบ หักมือถือหักข้อมือลงไปบ้างอะไรแบบนี้นะครับ

ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าก็รีบเพราะว่าขับเร็วมา หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เหตุการณ์นี้คนที่เขาอยู่ในรถ

ก็เขาโดนเอามาทุบรถไม่พอ โยนหินใส่รถเขาอีก อืม
ค่ะ มาพูดจาข่มขู่ขึ้นมึงขึ้นกูด่านู่นด่านี่เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าขับรถมาแล้วผู้ชายหัวเกลียนคนนี้
ใส่เสื้อลายพรางเนี่ยขับกระบะมาจี้ท้ายเก่งของเขา
แล้วก็จอดเดินข้ามถนนมาชกกระจกด่าทอด้วยคำหยาบ
แล้วก็ขับออกไป ก่อนนั้น ชักอาวุธคล้ายปืนออกมาขู่อีกด้วย
แล้วก็คว่างหินใส่รถของเขา นี่คือสิ่งที่เขาบอกครับ
ผู้เสียหายบอกเพิ่มเติมบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
กลับมาจากทำบุญในพื้นที่ทุ่งเขาหลวง
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ค่ะ

กระบะคันดังกล่าวสีเทาดำที่คนขับใส่ชุดลายพราง
ก็ขับตามหลังมาแล้วกระพริบไฟสูงใส่เหมือนตีไฟใส่
ต้องการให้เขาหลบแต่เขาขับมาด้วย๑๒๐กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ก็ค่อนข้างจะเร็วไม่สามารถจะหลบเข้าเลนซ้ายได้ทันที
เนื่องจากว่าข้างหน้าก็มีรถบรรทุกอยู่

ปรากฏว่าผู้ชายขับกระบะเทาดำคันนั้น
โยนก้อนหินใส่รถเก๋งของผู้เสียหาย
พอไปติดไฟแดงที่แยกครับ
ก็ลงมาจากรถแล้วก็มาทุบกระจก

แล้วก็มีการพูดคำหยาบแบบที่เห็นกันไปในคลิปนั่นแหละฮะ
ล่าสุดฝั่งของรถเก๋ง
ซึ่งคนที่เขาอยู่ในรถบอกว่าอย่างนี้ผมเสียหายนะ

เจอแต่ละอย่างทั้งคำพูดพฤติกรรม
แจ้งความกับตำรวจก่อนก็แล้วกันลองฟังครับ

พอทีนี้ขับไปประมาณหนึ่งกิโลผมก็มีการออกซ้าย
ก็คือมันเป็นเป็นสองเลนอยู่แล้วครับเส้นนั้น
ก็คิดว่าเขาอาจจะแซงขวาแต่เขาไม่แซงขวาออกไป

ก็ทีนี้เกิดเหตุการณ์ว่าเขาจี้ผมมาตลอดเลย
แล้วเขาก็ด่าทอเปิดกระจกรถกระจกด่ามาตลอดทางครับ
จนถึงแยกที่เกิดเหตุก็คือตอนนั้นติดไฟแดงครับ
เขาก็มีการลงมาทุบกระจกรถผม
แต่ตอนนั้นปลาหินไปแล้วรถเสียหายไปแล้วครับ
ทางผู้บังคับบัญชาของเขาจะโทรหาผมตลอด
แต่จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ่ายที่ดูแลเขาโดยตรงก็คือผู้กอง
ก็จะมีการโทรมาหาผมเมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้าครับ
ก็ก็ได้ข่าวทราบข่าวมาว่าอ่า
จะพาเข้ามอบตัวที่สภ.ธวัชบุรีครับผม เหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยไปทะเลาะกันไปมีเรื่องกันอยู่ตรงบริเวณแยกหอดูดาวอำเภอธวัชบุรีที่ร้อยเอ็ด เมื่อกี้เขาบอกว่าเหมือนผู้บังคับบัญชา ติดต่อมาความหมายคือสรุปเขาเป็นทหารเหรอคะคุณ อ๋อ อืม ก็ต้องตรวจสอบครับ แล้วก็ล่าสุดฮะผู้ชายเสื้อลายพรางที่เราเห็นด้านขวาของจอเดินทางไปพบกับตำรวจ
วจสภ.ธวัชบุรีที่ร้อยเอ็ดแล้วเรียบร้อย เป็นทหารจริงๆครับ เป็นทหารจริงๆครับแล้วเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะค่ะ อ๋อเป็นทหารจริงนะ
เขาเนี่ยกำลังขับรถจะรีบไปรับแม่ซึ่งป่วยเป็นมะเร็ง
แล้วจะพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ร้อยเอ็ด ระหว่างทางก็ไปเจอเก๋งคันนี้แหละที่เป็นคู่กรณีเนี่ยขับแช่อยู่ช่องขวา ค่ะ

เพื่อจะให้เขาหลบทางเพราะผมก็รีบจะไปรับแม่
แม่ป่วยนะฮะแต่รถเก๋งไม่ยอมหลบให้
เขาบอกแบบนี้นะในฝั่งของคนชุดลายพรางเนี่ยนะฮะ
แล้วพอไปถึงหน้าที่ว่าการอำเภอธวัฒน์บุรี
ก็เลยลงจากรถเพื่อจะไปเคลียร์ใจกับคู่กรณี
เขาใช้ว่าไปเคลียร์ใจครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
แต่คู่กรณีไม่ยอมลงมาจากรถ
ก็เลยใช้มือทุบกระจกแล้วก็ดึงประตูรถ

เพราะว่าฝั่งนู้นบอกว่าสิ่งที่ชุดลายพรางทำก็คือ
ขับรถจี้โยนหินทุบรถด่าชักปืนขู่

เขาบอกว่าไอ้เรื่องการขับจี้เนี่ยผมว่าดูจากคลิป
มันก็พอจะมีคำตอบอยู่แต่เขาก็ มีเหตุผลที่ต้องขับไป ค่ะ
เพราะว่าผมต้องการจะแซงทำความเร็วไปรับแม่

เรื่องเกี่ยวกับการไปทุบรถและพยายามเปิดประตู

แต่ปฏิเสธที่บอกว่าผมไปชักปืนขู่อันนี้ไม่จริง
และปฏิเสธว่าที่บอกว่าผมไปโยนหินใส่รถ
อันนี้ก็ไม่ได้ทำอันนี้คือสิ่ง ที่เขาปฏิเสธนะครับ อืม
อย่างไรก็ตามให้คุณตำรวจทำงานหน่อยฮะ
ตำรวจจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานดูภาพต่างครับ

ประสานแจ้งตำรวจธวัชบุรีไปได้นะครับ
และถ้าชัดเจนว่าฝ่ายไหนผิด

ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายคุณ ตำรวจฝากย้ำแบบนี้ ค่ะ

จริงเนี่ยนะคือเอาตรงนะตอนนี้ยังไม่รู้หรอก
ใครจะผิดใครจะถูกค่ะพูดไม่ค่อยตรงกัน
แต่ใดถ้าเป็นเราขับรถแล้วมีคนมุ่งเดินตรงมาที่รถเรา